สุดนะคะ วัยรุ่นยกพวกรุมทำร้ายกันจนถึงขั้นมีพลทหารตายไปหนึ่งเจ็บอีกสามและพลทหารที่ตายเนี่ยโดนเสียบเข้าไปที่หัวใจเลยนะคะ มีวงจรปิดจับภาพนาทีเกิดเหตุด้วยค่ะ
นี่ค่ะรุมกันเห็นเห็นแบบไม่มีใครได้ทันตั้งตัวเลยนะคะตรงนี้เป็นร้าน ขายกระท่อมค่ะ
ครับ อยู่ในซอยจินตคามที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ วัยรุ่นอาวุธครบมือ ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเสร็จปุ๊บลงมาแล้วก็ไล่รุมทำร้ายกันเลยนะคะ
เหตุการณ์แค่ตรงหน้าร้านกระท่อมตรงนี้เนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายคือนายจีรพงศ์นะคะ
อายุยี่สิบปีเป็นชาวอำเภอบ้านดุงโดนฟันเข้าที่แก้มซ้ายแล้วก็ขาซ้ายค่ะ
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็หนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนสิบนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
จากนั้นแก๊งที่ไปฟันเขาตรงร้านกระท่อมนี่นะ
ขี่ไปไล่ทำร้ายร่างกายกลุ่มวัยรุ่นอีกสามคนที่เพิ่งกลับจากเที่ยวสถานบันเทิง
ที่หน้าสำนักงานโครงการชลประทานอุดรธานีค่ะ ตรงนี้เนี่ย
เจ็บหนักอีกสามตายไปหนึ่งนะคะนายอัครเดชหรือว่าอีคคิวอายุยี่สิบเอ็ดปี
โดนแทงราวนมขวานายนครินหรือว่าเบคแคมอายุยี่สิบสองปี
โดนฟันที่หัวด้านซ้ายอาการสาหัส พลทหารสิทธิพรพิมพ์จันทร์วัยยี่สิบสองปี
หรือว่าม่อนโดนแทงเข้าลิ้นปี่อาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
นี่เหตุการณ์เกิดไล่เลี่ยกันมากที่หน้าร้านกระท่อมเนี่ยเที่ยงคืนสิบนาที
ครับ ส่วนตรงจุดนี้ที่หน้าสำนักงานโครงการชลประทานอุดรธานี
เที่ยงคืนครึ่งนะคะแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นเองถามหนึ่งในคนเจ็บเขาก็เล่าบอกว่า
เขากับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาจนถึงตรงจุดเกิดเหตุ
อยู่มีคนร้ายประมาณ สามถึงสี่ คนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันไล่ตามมา
แล้วก็เอามีดไล่ฟันเขาบอกเขาไม่รู้จักคนกลุ่มนี้มาก่อนเลย
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นใครอยู่มาไล่ทำร้ายเขาทำไม
ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะไปไล่ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เราไล่ตั้งแต่ก่อนเหตุการณ์ไปเลยคือห้าทุ่มห้าสิบนาที
จะเห็นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า พี ซี เอ็กซ์ สีน้ำเงิน
แล้วก็ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีขาวของผู้ต้องสงสัยนะคะ
ขี่มาตามถนนห่างจากสถานบันเทิงประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ กล้องอีกตัวนึงนะคะ
ที่หน้าโรงเรียนค่ะ จะเห็นว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ที่ปากซอยประชาอุทิศซอยสอง
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีกลุ่มคนตายยืนอยู่ด้วย อืม
ไม่แน่ใจว่ามีการนัดมาเคลียร์ปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ครับ
นัดเจอกันหรือเปล่า กล้องอีกตัวนึงนะคะ
หน้าร้านขายของที่ปากซอยประชาอุทิศซอยสองเนี่ยก็จะเห็นทั้งกลุ่มคนตายแล้วก็กลุ่มเกาะเหตุ
เหมือนกำลังมีปากเสียงกันอยู่ค่ะก่อนที่จะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ต้องสงสัยขับออกไปจากบริเวณนี้นะคะ
คิดว่าอาจจะมีการเรียกพวกไปดักรอกลุ่มผู้ตายตรงจุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังมีรอยเลือดอยู่บนถนนอยู่เลยนะคะคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ๊ยแถวนี้วัยรุ่นทะเลาะกันตีกันเป็นประจำเลย
วันเกิดเหตุก็ได้ยินเสียงวัยรุ่นมีปากเสียงกันอยู่พักนึงแล้วแยกย้ายกันไปอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะบานปลายมาขนาดนี้
มันมันหนีมาเหมือนมันหนีมาแหมมันหนีมาแป๊บนึงแล้วก็
มันรีบนะคุยกันอะไรไม่แบบตื่นเต้นนั่นแหละก็ไป แล้วแล้วมันคุยกันนานไหมครับ
ไม่นานเท่าไหร่ไม่นานเท่าไหร่ ประมาณ ห้า นาทีถึงไหมครับ เออ นี่แหละประมาณนี้แหละ
ทีมข่าวเราได้หลักฐานเป็นภาพวงจรปิดตอนเที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ
ที่จับภาพมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยสองคันขณะกำลังขี่หลบหนี
คันแรกสีขาวนะคะ นี่ค่ะ และคันที่สองตามมาติดติดสีดำค่ะ ครับ
สองคันนี้เลยนะคะก็ตรงกับคำให้การของกลุ่มคนเจ็บหน้าร้านกระท่อม
ชาวบ้านที่อยู่ที่ปากซอยนะคะก็บอกเหมือนกันว่าเห็นวัยรุ่นยกพวกตีกัน
ถีบรถล้มทะเลาะกันเสียงลั่นเลยแต่เอาจริงชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงเหมือนกันเพราะเห็นแบบนี้เกือบทุกคืน
เขาก็บอกขี่รถมาแล้วก็ไล่กัน ไล่กันแล้วก็รถมาล้มตรงนี้
เสียงตีกันอยู่ตรงแถวนี้แหละ ครับ มันมีการทะเลาะวิวาทถีบอะไรกันบ้างไหมครับ
ถีบเสียงถีบมอเตอร์ไซค์กันล้มโอ๊ยเสียงทะเลาะกันนี่ดัง
ป้าก็ได้ยินป้าป้านอนข้างหลังแต่โผล่ดู
วันนี้ครอบครัวของพลทหารสิทธิพรผู้เสียชีวิตก็มาอัญเชิญดวงวิญญาณนะคะที่จุดเกิดเหตุ
คุณพ่ออายุห้าสิบสามปีก็บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์ได้หนึ่งปี

วันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ
คือวันครบกำหนดที่ต้องเดินทางกลับค่ายที่จังหวัดลบบุรี
สุดท้ายไม่ได้กลับนะคะตายนะคะ
บอกเสียใจมากแล้วพ่อรับไม่ได้เลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น

เพราะลูกคนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเสาหลักนั่นแหละ
คอยหาเงินช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัว

ตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อมาดูแลพ่อแม่

ลูกก็เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่น
เคยถูกดักตีหัวแตกมาแล้วอะค่ะ
พ่อก็เลยสงสัยว่าคนก่อเหตุเนี่ย
เป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยมีเรื่องกันหรือเปล่า

เมื่อคืนที่ไปเที่ยวเจอกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

กระทั่งออกมานอกร้านแล้วก็ขี่รถมาเจอกัน
ลูกชายขี่รถไปปาดหน้ากลุ่มคนก่อเหตุ

แล้วก็ตั้งใจที่จะฆ่าลูกพ่อให้ตาย
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องทำขนาดนี้

เสียบเข้าหัวใจลูกพ่อเลย
ลูกชายผมเนี่ยก็เลยขับรถไปปาดหน้ามัน

ครบมือเลย ครับ เราก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไอ้

แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักกันเลยนะ
พวกพวกที่ที่ที่มาทำลายเนี่ย

แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะทำถึงขนาดนี้
เสียใจมากครับเหตุการณ์แบบนี้รับไม่ได้เลย เพราะผม ก็ให้ฝากความหวังไว้กับลูกชายคนนี้ครับ ตำรวจสภเมืองอุดรธานีสืบ
วนแล้วนะคะเขาบอกว่ากลุ่มคนตายและเพื่อนสามคนเนี่ย
ไปเที่ยวหน้าร้านอาหารในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
พอร้านปิดจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็ดันไปเจอกับกลุ่มคนก่อเหตุแล้วก็โดนไล่ทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะส่วนเหตุการณ์ที่ร้านขายใบกระท่อมที่ว่ามีคนเจ็บหนึ่ง
นั่นน่ะ อันนี้ยังไม่ยังไม่ฟันธงนะคะว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยจะเป็นกลุ่มเดียวกันไหมแต่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วว่าเป็นใครบ้าง
ตอนนี้ชุดสืบกำลังลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
ว่าผู้ก่อเหตุยังหลบหนีในพื้นที่อุดรธานีค่ะ